กลับมาอยู่กับแอร์ปุยฝ้ายแล้วก็พี่หมอโจ้นะคะ
ตอนนี้อยากจะรู้มากเลยค่ะว่าดวงใครนะคะ
จะรุ่งริ่งหรือว่าดวงใครจะรุ่งโลด
มาต่อกันที่สี่นักศัตริย์กันเลยค่ะ

พื้นฐานดวงเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีปนเปย์กันไป
นะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ตามเนี่ยทำเรื่องสำคัญนะครับ
ขอให้ทำในวันที่ดีนะครับก็จะมีวันที่

พูดง่ายว่าทำเรื่องสำคัญในวันที่ดีเนี่ย
โอกาสที่ทำให้สำเร็จมีสูง

เพราะฉะนั้นก็ขอให้เลือกทำในวันที่บอกไปก็คือ

สอง มันส่งอะวันมันส่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น

ในช่วงนี้เนี่ยก็พื้นฐานดวงนะครับ
จะเริ่มมีการคลี่คลายในหลายๆเรื่องนะครับ

ตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่เดือนธันวา นะครับ อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พื้นฐานดวงเนี่ย
ค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคมากพอสมควร
แต่พอหลังจากเข้าสู่ของอาทิตย์นี้แล้วเนี่ย

เริ่มมีการขี้คายปัญหาต่างที่มีเนี่ย
ก็จะเริ่มค่อยมีทางออกมากขึ้น

ค่ะ ไปที่ปีจอ ปีจอ

ก็ไม่ต่างอะไรจากกับปีละกา

และที่สำคัญจะมีปัญหาอุปสรรคต่อเนื่อง

แล้วก็หลังจากจุดจีนไปแล้วเนี่ย
ก็จะพ้นปีที่ไม่เกื้อหนุนในตามหลักของภาษาจีนแล้ว

คือเขาเรียกว่าเรื่องแย่ส่งท้ายส่งท้ายปีอะ
ฟ้าจะเปิดแล้วใช่ไหมคะฟ้าจะเปิดให้คนปีจอแล้วใช่ไหมคะหลังจากปีใหม่ของจีนโอ้โห พอเข้าสู่พอเข้าสู่ปีใหม่ของจีน
ก็จะพ้นปีไม่เกื้อหนุนเต็มตัวแล้วเพราะฉะนั้น พื้นฐาน อ๋อ
ดวงก็จะค่อยๆเริ่มโปร่งขึ้นเหมือนกัน นิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชม นะต่อที่ปีกุล ปีสุดท้าย

แล้วก็รวมทั้งคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ย
จะเป็นช่วงที่สามีเอาอกเอาใจพอสมควร

อาจจะเป็นเพราะว่าพอพื้นฐานดวงเราดีปั๊บเนี่ย
มันก็ส่งผลให้คนรอบข้างเนี่ยมาเอาอกเอาใจเรามากขึ้น
สามีช่างเอาอกเอาใจ

เอาอกเอาใจก็พอไม่ต้องช่างก็ได้

สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
ก็มาถึงโหราแซ่บกันบ้าง

ว่าเป็นประเด็นแบบว่าที่อยากรู้มากเลย

เขาบอกว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนมีเกณฑ์พบรักในที่ทำงาน
อุ้ยอยากคบมากช่วงนี้เล่นละครเจอแต่หล่อๆนะเธอ

กินเผื่อจะเป็นฉันบ้าง
ใกล้ๆตัวด้วยนะในที่นี้
เขาเรียกว่ามีโอกาสเจอเนี่ยเราเจอได้ทุกที่

มันก็อยู่ที่พื้นฐานดวงแล้วก็ดวงเราเนี่ย

ถ้าบุญบารมีของผู้ชายผู้หญิงบุญเท่ากันเนี่ย

ในเมื่อในเมื่อถ้าบุญยังไม่เท่ากันเนี่ย

ความถี่มันไม่ตรงกันอะ

นักศัตริย์ที่มีโอกาสที่จะพบรักในที่ทำงานในช่วงนี้นะครับ
คนที่จะมีโอกาสเนี่ยคนที่เกิดปีชวดครับ
ปีชวด เออไม่ไม่ได้ชวดนะคือเขาเกิดปีหนู ไม่ได้ชวดแบบนั้น

แล้วฉันก็เดินจะแสใส่คุณปีชวด เผื่อ จะเคมี ตรงกันนะ คะเออ ใช่ หวาน เสน่ห์ใช่

ควรแบบว่าระวังตัวไหมหรือว่าเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างนี้
คือในเรื่องของการที่เราจะคบใครก็ตาม

เราทำตัวยังไงคือทำตัวให้มีความจริงใจก็พอ
โอเคนี่ก็ถือว่าคนที่เกิดปีชวดยังไงก็ลองดูนะ
ใช่เขาเรียกว่าบางทีเนอะลองสำรวจดูค่ะ

ตามหน้าคอนโดแกเดินผ่านไปผ่านมาไม่เคยทักไม่เคยทาย

สวัสดีครับเนี่ยโอ้โหตะเบ๊ะแล้วตะเบ๊ะอีก

แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากเลยนะคะ